คำถามนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า
ไอติมคุณพระฤทธิ์นะฮะวัชรสินเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงทางเลือกของรัฐบาลใหม่
เกี่ยวกับนโยบายยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนเป็นนโยบายที่ทุกคนใช้หาเสียง

เป็นทหารโดยสมัครใจ
แต่พักเก้าไกรเขาบอกว่าต้องยกเลิกเกณฑ์ทหาร
คำว่าทหารเกณฑ์หรือทหารคือการมา
อันนี้ไอติมบอกว่าคำว่าเกณฑ์เนี่ย
ทหารคือการบังคับคนที่ไม่อยากเป็นทหาร

โดยปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีกฎหมายที่เปิดช่องให้รัฐ
สามารถบังคับคนให้ไปเป็นทหารได้

ราชการทหารสองสี่เก้าเจ็ด หากเราย้อนกลับไปดูสถิติ

เราจะเห็นว่ายอดกำลังพลที่กองทัพขอในแต่ละปี
อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น คนโดยเฉลี่ย
รวมถึงจำนวนคนที่สมัครใจเป็นทหารเนี่ย
แต่ละปีจะอยู่ที่ประมาณสักสามหมื่นคนโดยเฉลี่ย
ดังนั้นโดยเฉลี่ยในแต่ละปีเนี่ย
ก็จะมีคนที่ไม่อยากเป็นทหาร
ถูกบังคับไปเป็นทหารผ่านกระบวนการจับใบดำใบแดง
อันนี้คือคำว่าที่เราได้ยินกันตลอดอยู่แล้ว
ปีนึงเนี่ยประมาณสักห้าหมื่นถึงหกหมื่นคน
ยุทธศาสตร์ในการยกเลิกการเกณฑ์อาหาร
จะมีสองวิธีใหญ่คือวิธีที่หนึ่ง
เลิกแบบต้องลุ้นปีต่อปีฮะหรือค่อยลดเพื่อหวังเลิก
โดยการแก้กฎหมายคือการทำเงื่อนไขที่หนึ่ง
แล้วก็เงื่อนไขที่สองเนี่ยควบคู่กันไปเรื่อย
เพื่อพยายามลดช่องว่างระหว่างยอดกำลังพลที่กำลังกองทัพเนี่ย
ขอกับยอดจำนวนคนที่สมัครใจเป็นทหาร
ก็คือเอาง่ายว่าวันนี้อาจจะไม่ต้องถึงเก้าหมื่นคน
สมมุติว่ามีคนสมัครใจอยู่สามหมื่นคน
ก็ใช้กำลังคนสามหมื่นคน
ถามว่ามีคนอยากเป็นทหารไหมมีอยากเยอะนะฮะ

อย่างที่สอง ถูก พระก็ต้องออกว่า ทหารแม่ดอกปะ

เพื่อตัดอำนาจกองทัพ
ในการบังคับคนมาเป็นทหารในยามที่ไม่มีสงครามฮะ
เพื่อให้กองทัพประกอบไปด้วยกำลังพลที่สมัครใจเข้ามาเท่านั้น
ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่พักเก้าไกรเสนอ
แม้ว่าคำสัมภาษณ์ของนายสุธินคลังแสงเนี่ย
ถามว่าคุณสุธินคลังแสงเองเนี่ยวันนี้เป็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกราโหมมีโอกาสมาพูดเรื่องนี้นะฮะ
แต่พูดแบบไม่เคลียร์ ไปฟังคุณสุทินสักนิดหนึ่งไหม เมื่อสักครู่นี้เนี่ย แน่นอนว่าการปฏิรูปใดๆก็ตามเนี่ย ความร่วมมือของคนในองค์กรก็มีส่วนสำคัญ
ผมคิดว่าเราไม่ควรจะสร้างมาตรฐานที่ทำให้คนเกรงกลัวกับคำว่าคำว่าปฏิรูปนะครับและยิ่งในบริบทที่ผ่านมาที่เราเห็นว่า มีข้อกฎหมายบางส่วนที่ทำให้กองทัพเนี่ยอาจจะมีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือนอย่างเช่นพรบระเบียบราชการกลาโหมนะครับที่บอกว่าการตัดสินใจหลายๆอย่าง
เกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับงบประมาณก็ดีเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของ
หรือว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่เป็นตัวแทนของพลเรือนนะครับไปอยู่ที่สภากลาโหม
ซึ่งประกอบไปด้วยข้าราชการทหารเป็นหลักเนี่ย
ก็จะเห็นว่าอันนี้มันก็ขัดกับหลัก การที่รัฐบาลพลเรือนควรจะอยู่เหนือกองทัพ
แล้วก็ความจริงเป็นหนึ่งในกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเรายื่นเข้าสู่สภา
แน่นอนอันนี้คือคุณไอติมคุณไอติมจากพรรคเก้าไกลเขาบอกว่าแบบ
มันมีนะสองวิธีที่เมื่อกี้มันได้เล่าให้คุณฟังไป

ควรจะมีพลเรือนที่สมัครใจไปเป็นทหาร
คุณไหวไหมไม่ไหวเอายาหรือออกซีเย็นไหม
อย่าดมอย่า ดมมาก่อน มันมึนมันมึนหัว

ซึ่งเขาหวังว่ามันน่าจะเกิดในรัฐบาลชุดนี้หรือปีหน้าเนี่ย
มันไม่ควรจะมีการเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นแล้ว
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

เราก็เพียงแต่หวังว่ารัฐบาลจะให้ความชัดเจนกับประชาชน
ซึ่งเรื่องตัวเลขแล้วก็กรอบเวลาว่าเมื่อไหร่ล่ะ

ที่แบบว่าหวังที่กองทัพในแต่ละปีเนี่ย

สมมุติปีนี้มีคนมาสมัครแค่สามหมื่น

ให้ควบคู่กันไปเหมือนประมาณว่าค่อยลด

มันก็ยังต้องเกณฑ์อยู่ก็ยังต้องเกณฑ์อยู่
สำหรับคนที่ต้องเข้าเกณฑ์อะไรอย่างนี้มันก็อาจจะลด
แต่ละเกณฑ์ก็คือมันก็ยังต้องเกณฑ์อยู่
ถูกต้องมันจะตั้งเป้าให้เลิกเกณฑหารได้ทั้งหมดเนี่ยปีไหน

เราก็หวังว่ารัฐบาลและก็พักเก้าไกรจะร่วมกันผลักดันการแก้

ก็ต้องดูว่ารัฐบาลปัจจุบัน

ให้ประชาชนไม่มีคำว่าเกณฑ์อาหารได้หรือเปล่า

ว่าไอ้การยกเลิกการบังคับกินอาหารเนี่ย

ซึ่งจริงแล้วคุณสุธินคลังแสงเนี่ย
รัฐมนตรีกระทรวงกราโหมเคยตอบเอาไว้ถูกต้องไหมฮะ

กว่าเดิม เพิ่มเวลา

เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา